ปีหน้าเนี่ยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ปีหนูเนี่ยเราเรียกว่าหนูดินอารมณ์ไฟแต่ใจเป็นทองค่ะ

ค่ะเขาบอกปีหน้าเนี่ยฮะในส่วนของปีหนูเองเนี่ย
หรือนะคะในส่วนของทั้ง สิบสอง นักษัตริย์
ให้ระมัดระวังค่ะให้รัดเข็มขัดให้มากที่สุดนะคะ

หรือว่าใครที่สามารถบริหาร
หรือว่าใช้คำว่าพอเพียงได้มากที่สุด

เนื่องจากหนูเนี่ยจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดจี๊ดจี๊ดสังเกตไหม
แล้วเสียงจี๊ดเรารู้สึกไงมันจี๊ดเข้าไปในสมองไหมฮะ
นั่นเปรียบเสมือนอารมณ์ค่ะนะคะ
เขาบอกในปีหน้าเองให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์
ระมัดระวังเรื่องการพูดคุยถ้าระวังสิ่งต่างๆได้

ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของทั้ง สิบสอง นักษัตรค่ะ
จะมีปีนักษัตริย์สามปีนักษัตริย์ที่จะรุ่ง
ก็จะมีปีขานนะคะ
ปีมะเสงค่ะ และปีจอค่ะนะคะ

จนเหนื่อยมากแต่พอปีหน้าเนี่ย
ปีขานจะรุ่งนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จนั่นเอง
ปีมะเสงก็จะเป็นปีที่ปีหน้าจะเป็นปีแห่งการลอกคราบเป็น
มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาส่วนปีจอนะคะ

ปีชงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเป็นเรื่องราวของคนจีนแผ่นดินใหญ่
แต่เราเนี่ยเป็นคนไทยในศาสนาพุทธ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆปีชงอะอาจจะไม่เกี่ยวกับเราในร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะอาจารย์ไปถามคนจีนที่แผ่นดินใหญ่มาเขาบอกแบบนี้
แต่เราในฐานะเป็นคนเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
เราเลยมีความกังวลใจต่างๆ
วิธีแรกแนะนำเลยค่ะไปวัดต่างๆ
เล่งในยี่วัดทุกที่ที่เขามีวิธีการในการแก้อยู่แล้ว
ในสี่ปีปีชงเนี่ยก็จะมีปีเถาะปีชวด ปีระกา
ปีมะเมีย เขาบอกปีเถาะค่ะ
ให้ลดละเลิกการเอาแก่ใจตัวเอง
ให้เราเนี่ยสักการะองค์พระจตุคามรามเทพค่ะนะคะ
อาจจะหลายคนอาจารย์ขาหนู หามาลำบากมากมายทำยังไงดี
แล้วก็เหมือนกับเป็นภาพเล็ก
เป็นพระองค์พระจตุคามแล้วก็เคลือบแล้วเก็บพกใส่ในกระเป๋าสตางค์
ปีชวดค่ะ คนเกิดปีชวดเขาบอกว่าให้ลดละเรื่องความโลภ
เพราะความโลภเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างพังลง
ดังนั้นเนี่ยคนเกิดปีชวดอาจารย์มีวิธีการแก้
แก้โดยหาองค์พระปิดตาค่ะนะคะมาสักการะ
ปีมะเมียเขาบอกปีชงในปีหน้าเนี่ยจงเพิ่มความใจเด็ดและเด็ดขาด
วิธีการแก้ชงของคนปีม้าให้พกสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะ
แล้วก็จะรอดนะคะและจะมีสิ่งดีค่ะ
ระกาเขาบอกว่าเป็นอย่างไร อดทนที่จะระงับอารมณ์ความต้องการของตัวเอง
ให้สักการะองค์หลวงปู่ทวดค่ะ จะเสริมสิ่งต่างทำให้เรามีเรื่องราวดีๆ
เรื่องของเลขมงคลค่ะ เขาบอกว่าเลขมงคลเนี่ยมีความจำเป็นในแต่ละปี
ในแต่ละปีตัวเลขจะมีการหมุนเวียนนะคะของแต่ละคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
จะมีสี่ตัวเลขนะคะที่จะมีโอกาสทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จค่ะ
มีเลขแปด เจ็ด สี่และหนึ่งค่ะ
สำหรับตัวเลขเหล่านี้ค่ะนะคะ ถ้าเกิดใครมีเลขเหล่านี้อยู่
มีแปดหรือมีเจ็ดหรือมีสี่หรือมีหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่าตัวเลขนะคะ
สำหรับคนปีชวดค่ะนะคะเขาบอกว่าตัวเลขที่ดีคือสามและห้านะคะ
ปีฉลูตัวเลขที่ดีคือเจ็ดและแปดนะคะ ปีขานตัวเลขที่ดีคือห้าและสาม
ปีเถาะแปดและเจ็ดปีมะโรงสามและแปดปีมะเสงหกและเจ็ด
ปีมะเมียแปดและสามปีมะแม่เจ็ดและหกปีวอกเก้าและแปด
ปีระกาหกและห้าปีจอแปดและเก้าปีกุลห้าและหก